ขีดเส้นใต้เบาแต่ก็ถือเป็นงานหนักพอสมควรนะคะ
เพราะว่าถ้าจะทำทีถือว่าต้องยกเครื่องกรุงเทพเลย
สายไฟสายเคเบิ้ลป้ายโฆษณาเต็มไปหมดครับ
เงยหน้าขึ้นไปนี่โอ้โหเต็มเลย
มาต่อที่เรื่องต่างประเทศกันบ้าง
คุณผู้ชมความคืบหน้ากับเหตุที่มีคนร้าย
กราดยิงในสนามบินของตุรกีวันอังคารที่ผ่านมา
เบื้องต้นเป็นสมาชิกของกลุ่มไอซิสนะครับ
แล้วก็ภาพในการก่อเหตุในสนามบิน
พบว่าคนร้ายนั้นมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
และมีความพยายามจะวิ่งเข้าไปหาเหยื่อที่ถูกกราดยิงด้วยครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในสนามบินอาตาเติร์กนะครับในนครอิสตันบูลขณะที่เกิดเหตุคนร้าย สาม คนบุกโจมตีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ คนบาดเจ็บ สองร้อยสี่สิบ คน โดยจะเห็นได้ว่าคนร้ายนั้นพยายามจะวิ่งเข้าหาเป้าหมายที่จะกราดยิง ก่อนจะพบว่าผู้คนได้พากันวิ่งหนีแตกตื่นไปกันหมดนะครับทำให้คนร้าย
แล้วก็ยิงขึ้นนะครับแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ไปไล่ยิงผู้คนต่อ ด้านสื่อท้องถิ่นของตุรกีออกมาเผยแพร่ภาพคนร้าย สาม คนขณะอยู่ด้วยกันที่สนามบินก่อนจะลงมือก่อเหตุ โดยหนึ่งในคนร้ายมาจากแถบคอเคซัสเหนือนะครับแล้วก็อีกสองคนมาจากอุซเบกิสถานและก็คีร์กิสถาน หนึ่งในคนร้ายชื่อว่านายออสมานวาดิน ขอไปครับนายออฟมานวาดินอฟนะครับซึ่งเดินมาจากทางด้านเดินทาง
จากเมืองรักกา ฐานที่มั่นของไอซิสนะครับในซีเรียเข้าไปในตุรกีเมื่อปีที่แล้ว ส่วนคนที่เป็นผู้วางแผนแล้วก็จัดเตรียมการโจมตีอยู่เบื้องหลัง คือนายอักเมด ชาตาเยฟนะครับ
ซึ่งเป็นชาวเชเชนจากสาธารณรัฐเชสเนียครับที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐ ในฐานะที่ทำหน้าที่เกณฑ์นักรบไอซิส
ซึ่งขณะนี้ก็ไม่ทราบว่ากบดันอยู่ที่ไหนนะครับ
ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์สออกมาเปิดเผยรายละเอียดว่าคนร้ายทั้งสามคนนั้นเดินทางมาถึงสนามบินด้วยรถแท็กซี่
ส่วนอีกคนนึงก็วิ่งเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งของบริเวณชั้นผู้โดยสารขาออกแล้วก็จุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตาย